แล้วเวลาเราทำอะไรไม่ดีทำอะไรผิดเนี่ย

แต่โจรลายนี้จะว่าแอบก็
อะเพราะแทบจะขโมยซึ่งหน้าแบบ
สมมุติว่าพี่อุ๋ยถือมือถืออยู่อย่างเงี้ยเหมือนจะไปหยิบจาก

แน่มากอะ เขาหลับอยู่เขาหลับอยู่แต่คุณมันแบบ เออ แต่เขาหลับอยู่นะ นี่ประมาณยี่สิบวิ
แต่ไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดนะสิ ไม่รู้แต่นี่คลานคลานไม่พอค้นด้วยเห็นไหมล่ะ
อุตส่าหย่องเข้ามานี่เห็นไหม แล้ววิ่งออกไปอะค่ะนี่เกิดขึ้นที่ย่านคลองจันทร์
ขโมยมือถือไปได้สองเครื่องนอนกันอยู่สี่คนครับตีสามยี่สิบสี่กันยายนค่ะ
คุณแมวผู้เสียหายคนที่นอนอยู่ในคลิปเนี่ยเธอเล่าเลยบอกว่าครอบครัวทำงานรับเหมา
ทำโครงสร้างอาคารร้านค้าเธอก็รับงานทำโครงสร้างร้านสะดวกซื้อที่ย่านคลองจั่น
ครับวันนั้นทำงานเสร็จทุกคนก็นอนกันอะเนาะสี่คนมีเธอสามีลูกสาวและลูกเขย
ตีสามมันร้ายจริงผู้ชายเสื้อส้มคนนี้เนี่ย ค่อยย่องค่อยย่องเข้ามา
ครับเอาไปสองเครื่องมารู้ตัวอีกทีนึงตีห้าค่ะตอนตื่นอะ
บอกก่อนหน้านี้มือถือลูกชายก็หายไปเครื่องหนึ่งแล้วดูแล้วสงสัยต้องเป็นคนเดียวกันแน่เลย
เพราะลูกน้องบอกว่ามีคนมาด้อมมองกลางดึกแล้วลูกน้องก็ไล่ไปน่าจะเป็นคนร้ายรายนี้แหละ
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกล้องชัดขนาดนี้ตำรวจต้องจับได้
แน่ คือซึ่งในนั้นจะมีลูกสาวลูกเขยแล้วก็แฟนแล้วก็พี่แล้วก็ลูกน้อง
จะนอนคนละจุดในในในที่ทำงานนะคะตื่นมาก็ไม่เห็นแล้ว
ให้ช่างกล้องเขามารีกล้องให้ดูว่าเออเราอยากรู้ว่าเป็นคนในหรือคนนอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มารีให้ดูแล้วก็คนร้ายตามที่ที่ภาพเห็นเลยค่ะ
คือก่อนหน้านั้นมันจะมีโทรศัพท์ลูกชายหายก่อนแล้ว
ของเรามันดันมีกล้องกล้องตรงที่นอนพอดีอะค่ะ
แต่เห็นก็รู้แหละว่าใคร ใช่ค่ะจริงจริงเหตุการณ์เบรกที่แล้วที่เราเล่า
ก็ใกล้เคียงกันเลยนะที่ว่าก่อสร้างหลับอะ
แล้วเขาก็เข้าไปขโมยมือถือเนี่ย เหมือนกันเลย